ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตี
แสกหน้า

จากกรณีที่มีนักเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่หนึ่ง
นายพักขพงศ์ตันการหรือว่าน้องเมย์เนี่ย
เสียชีวิตอย่างกระทันหันในโรงเรียนเตรียมทหารครับ

ก็แปลกใจล่ะแต่ว่าโอเครับศพลูกไปทำพิธีประกอบพิธีทางศาสนา
ทีนี้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตจากด้วยบทสนทนาที่คุยกับลูกชายนะคะ
สุดท้ายเอาศพลูกเนี่ยไม่เผาแต่ไปชนะสูตรอีกรอบ
เจอเรื่องน่าตกใจกว่าคืออวัยวะน้องหายไป
สมองหัวใจกระเพาะอาหารกระเพาะปัสสาวะ

มันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวจนถึงทุกวันนี้ที่เป็นเรื่องที่คนติดตามกัน
แต่วันนี้ผมติดตามครอบครัวซึ่งได้แก่คุณพ่อ
คุณแม่แล้วก็น้องเมี่ยง

พี่สาวเมื่อวานผมเรียกชื่อผิดเป็นมะเหมียว
น้องเมี่ยงซึ่งเป็น ผู้หญิงที่ตอบ ซักถามได้ชัดเจนนะฮะแล้วก็ รู้จักที่จะ เพราะว่า น้องชาย
คนเดียวบ้านนี้เขามีลูกสองคนผู้ชายผู้หญิงคนโตแล้วก็ผู้ชาย
วันนี้ผมเดินทางไปกับครอบครัวนี้ครับไปที่ สถาบันพยาธิ วิทยา

ก็ไปพบกับพลตรีธาราภูลประชาท่านผู้อำนวยการสถาบัน
ก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับท่านพร้อมกับครอบครัว
บรรยากาศก็เป็นไปได้ด้วยความเศร้าสร้อยแล้วครับคุณมิ้นครับ
คือคุณคิดดูแล้วกันถ้าแม่มาเห็นอวัยวะเครื่องใน
ตับมีไตเป็นถุงเลยครับ
คือตามข่าวเนี่ยคุณแม่คือกอดกล่องที่ใส่หัวใจแล้วก็ร้องไห้ไม่หยุด
ครับผมก็บอกว่ากล่องนี้หัวใจนะแม่เขาก็มาจับ
แล้วก็มาบอกว่ากลับบ้านเถอะลูกนะ
คือคนเป็นพ่อแม่เนี่ยนะได้เห็นได้อย่างนี้
ทุกคนย่อมรู้สึกเสียใจ
คือคุณมิ้นแล้วแกก็อุ้มนะ
อุ้มกล่องโฟมเนี่ยเดินออกไป
คุณพ่อก็อุ้มกล่องที่หนักหน่อย
ซึ่งกล่องนั้นก็รวมทั้งสมอง

ส่วนคุณแม่ก็อุ้มกล่องที่เป็นหัวใจ
ผมก็ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะท่านผู้ชมครับ
ถ้าสภาพเราเนี่ยไปเจอแบบนี้
คุณแม่แกก็ร้องไห้ไม่หยุด
ก็คือแทนที่จะเสียใจตอนที่

ว่าวันนั้นจะเผาร่างจะจบแล้ว

แล้วพอไปตรวจชาญสูตรครั้งที่สองเนี่ยนะ

สมองก็กลายเป็นทิชชู่ยัดไว้
เดี๋ยวมีคำชี้แจงจากจากท่านผอด้วยนะฮะ

ครอบครัวรู้สึกเสียใจยังไง
ที่ไปรับมาก็มีการรับของอะไรทุกอย่าง
มีการเซ็นอะไรถูกต้องนะฮะท่าน
ท่านผอท่านพลตรีธารา

ซึ่งเราจะได้เห็นอีกแง่มุมหนึ่ง
คือเรื่องที่กี้ชี้แจงอย่างนี้ครับ

การตายเนี่ยมันมีลักษณะการตายอยู่สองประเภท
ในกรณีนี้หมายความว่าถ้าตำรวจเนี่ย

เช่นในตายในโรงพยาบาลพระมงกุฎเอง อย่างนี้ไม่เป็นไร
อย่างนี้ไม่ต้องชนะสูตรหมายความว่ามาตายในโรงพยาบาล
ซึ่งมีหมอมีอะไรครบอยู่แล้วนะฮะแต่ถ้าตายผิดธรรมชาติ
ตายผิดธรรมชาติเช่นถูกสัตว์ร้ายกัดตายหรือว่า ฆ่าตัว ตาย ถูก ทำร้าย
หรือว่าไปถูกทำร้ายได้หรือในกรณีของน้องเมย์เนี่ย
คือตายโดยที่ยังไม่ทราบสาเหตุ อันนี้เขาบอกกฎหมายให้ทำได้
ก็คือหมายความว่าเขาจะเก็บ ไม่ต้องขออนุญาต ญาติ นะญาติและครอบครัว ญาติและ ครอบครัว
เหตุผลนะก็มีเหตุผลนะครับท่านผู้ชมครับก็ผมก็พยายามชี้แจงทั้งสองฝ่าย
เราเข้าใจอยู่ว่าทางครอบครัวเขาย่อมเสียใจแต่ทางหมอเขาก็ชี้แจงอย่างนี้ครับ
ว่าถ้าตายโดยผิดธรรมชาตินะฮะหรือตายนอกโรงพยาบาลเนี่ยนะฮะ
ก็จะมีสิทธิ์ตัดเอาชิ้นเนื้อต่างจะไม่ว่าอาจจะเป็นส่วนที่สงสัย
สมองหัวใจตับไตไปตรวจพิสูจน์โดยไม่ต้องขออนุญาตญาติ
เขาให้เหตุผลอย่างนี้ครับบอกว่าถ้าในกรณีที่เกิดมีสามีฆ่า
ภรรยาภรรยาฆ่าสามีพี่น้องอะไรกันแล้วจะมาขออนุญาตกันอย่าง

ไหมครับซึ่งไอ้การขออนุญาตอย่างนี้มันคงจะกระทำไม่ได้
เพราะเป็นการตายผิดธรรมชาติ ก็เขาสามารถที่จะเอาไปตรวจพิสูจน์ได้นะครับ
ทีนี้ถามว่าในกรณี

ยังมีกรณีอื่นอีกที่เก็บไว้
เช่นไปตรวจดูว่าเป็นมะเร็งหรือเปล่า
เพื่อการศึกษาวิจัยหรือเปล่าคะ แกบอกว่า
พยาธิวิทยาเนี่ยเป็นหลักการหลักการสำคัญหลักการหนึ่ง
ซึ่งจะมาเป็นการหาสาเหตุของการตาย
และสามารถนำเอาไปใช้ใน การแพทย์ ในอนาคตได้
ว่าจะหาสาเหตุว่าตายอย่างนี้เพราะอะไร
ในกรณีของน้องเมย์เนี่ยท่านผอบอกว่า
ก็ยังหาสาเหตุอยู่ยังไม่สามารถตอบได้
เหตุที่ตอบไม่ได้ก็เพราะว่าทางสถาบันเนี่ย

ท่านต้องยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์ท่านถึงจะยอมออกคำวินิจฉัยออกมา
เพราะมันเป็นสิ่งพิสูจน์ที่ใช้ในศาลได้ด้วย
คือทางสถาบันเนี่ยยิ่งกว่าข้อมูลต่างไม่สามารถจะให้ผิดพลาดได้
เพราะว่ามันจะกลายเป็นหลักฐานสำคัญในการอ้างอิงในเรื่องเกี่ยวกับคดีต่อไป
ทีนี้ถามว่าทำไมของน้องเมย์เนี่ย
การเข้าไปฝึกเนี่ยการไปฝึกการไปซ่อมเนี่ย
และเกิดจากหัวใจเขาบอกว่าโดยที่อายุน้อยเนี่ยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์จะเป็นเรื่องของหัวใจ
แต่ว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะการตรวจหัวใจเนี่ย
มันตรวจด้วยมันหัวใจจะเป็นคลื่นไฟฟ้า การตรวจก็จะลำบากใช่ ค่ะ
ก็ต้องต้องจับคลื่นไฟฟ้าเอา ใช่ครับ
และก็ใช่ครับต้องตรวจโดยลักษณะนั้น
มันไม่สามารถที่จะไปตรวจแล้วก็สรุปได้เลยว่าคนนี้
เพราะว่าบางกรณีเนี่ย ต้องรอให้หัวใจทำงานมาก
บางคนอาจจะมีปัญหาพอฝึกมากไป
หรือโดนอะไรที่รุนแรงไป
ก็อาจจะทำให้เกิดการกระทบกระเทือนได้
นี่คือสิ่งที่ท่านท่านผอทางสถาบันพยาธิวิทยา

แกก็ได้ขอโทษด้วยนะคุณคุณมิ้นครับ
ขอโทษว่าจริงเนี่ยก็แม้ว่าแกมีสิทธิ์เนี่ย
แกก็ตามมารยาทก็คือต้องบอกนะก็ต้องบอก
คือก็สามารถที่จะไปหากับโรงพยาบาลต่าง
ไม่ว่าโรงพยาบาลที่เชี่ยวชาญหัวใจเรื่องสิริราชนะฮะ
มหิดลหรือว่าทาง รามานะครับ รามาธิบดี
เพื่อมาช่วยกันวิจัยวินิจฉัยว่า

วันนี้ผมนั่งฟังแกอธิบายก็อยู่กันหมดนะครับ
ทั้งพ่อแม่ครอบครัวทั้งสามท่าน
ก็ได้ฟังก็มันบรรยายยังไงดีล่ะ
คุณมิ้นก็ผมก็รู้สึกเศร้าเสียใจมากแล้วครับเพราะว่า
โดยเฉพาะคนที่เขาไปเข้าโรงเรียนเตรียมทหารได้ก็

เด็กคนนี้ก็ภาคภูมิใจ
ผมก็เคยเอาไดรี่มาให้อ่านแล้ว ใช่
แกเนี่ย อืมแกติดใจคุณมิ้น แกติดใจในเรื่องสาเหตุที่ ยังคงติดใจอยู่
ท่านพบสสหรือว่าท่านรัฐมนตรีกลาโหมที่ไปพูดแบบนั้น
เดี๋ยวลองดูสิว่าท่านท่านท่านพูดว่ายังไงถ้าทีมงานมีคลิปเดี๋ยวก็เอาลองเปิดดู
เพื่อให้ สิ่งที่คุณพ่อเขาติดใจเนี่ยเอ๊ะไปพูดอย่างนี้ได้ไง
ว่าไม่ไหวก็ไม่ต้องไปเรียนไม่ต้องไปเข้า เอาที่เอาแต่คนที่เต็มใจ ลองฟังเสียงพ่อแกดู
เป็นทหารต้องอดทนนะหนึ่งคน ตรงเนี้ยผมก็เสียใจนิดนึงก็เสียใจพอท่านนะผมบอกบอกออกท่านท่านลองดูสภาพสภาพ
ฟนผมเนี่ยต้องให้คุณแม่เขามายืนร้องไห้ทุกวันทุกวันตอนนั้นนักข่าวเนี่ยใครมีลูกแล้วถ้าลูกคุณ
ตายคุณจะเสียเสียใจไหม พี่ตายน้องตายพ่อตายยังไม่เท่าไหร่
ลูกคุณตายทั้งคนน่ะ ผมก็อายุมากแล้วแค่ที่บ้านปลายชีวิตผมจะอาศัยเขาได้ที่มาเรียนโรงเรียนทหารมาเรียนโรงเรียนเตรียมทหารเนี่ย แค่มากินมานอนมาเรียนหนังสือออกกำลัง
เห็นไหมคุณมินฮะหัวอกพ่อแม่แม่คือลูกเขาเสียชีวิตแล้วไปโดนผู้ใหญ่เขาพูดอย่างนี้
แกก็เสียใจแล้วแกก็คือการต่อว่าของแกเนี่ยเป็นสิ่งที่รับฟังได้นะ
สังคมก็ รับฟังได้ว่าคนเป็นพ่อคนเป็นแม่เนี่ยเราควรให้เกียรติ นะครับ อืมค่ะ
ซึ่งวันนี้จริงๆเนี่ยรู้สึกว่าท่านนายก ท่านประยุทธ์ก็ออกมา พูดให้ นะ ท่านประวิตรว่า ว่า ขอโทษที่ออกไปพูดอย่างนั้น ออกมา พูด ใช่ ค่ะอืม ใช่
ฟังแล้วแกก็ขอบคุณท่านนายกด้วยนะก็รู้สึกดีขึ้นนะก็ถือว่าเป็นพระคุณที่ท่านนายกได้ออกมาชี้แจงขอโทษให้กับ พ่อแม่
เพราะว่าในภาวะการอย่างนี้คงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอยู่แล้วล่ะครับเมื่อเกิดขึ้นแล้ว
สิ่งที่เราทำได้ก็คือทำให้ครอบครัวเนี่ย สงบ นะฮะไม่มีอะไรได้มากกว่านั้นครับเราไม่สามารถเรียกชีวิตของน้องเมย์คืนมาได้
ในขณะที่คุณพ่อและครอบครัวก็ยังติดใจอยู่นะ คุณมินนะ
แพทย์ที่เขาชนะสูตรเขาก็บอกกันหลายครั้งแล้วว่าจริงแล้วเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะเก็บไว้ได้
ถ้าหากว่ามันเป็นการเสียชีวิตแบบไม่ปกติหรือว่าการเสียชีวิตที่เป็นเคส
แต่ทีนี้อีกสาเหตุหนึ่งที่หลายคนเขาก็ติดใจกันก็คือว่า โอเคอวัยวะจบไป ครับ
แล้วสาเหตุการเสียชีวิตล่ะคืออะไรเพราะว่า
เขาก็ต้อง อธิบายให้ได้อีก ก่อน ใช่คุณมิ้นพูดถูกครับ
ก่อนหน้าที่จะไปเรื่องนั้นเนี่ย
หลังจากที่เอาจากสถาบันพญาธิแล้วเนี่ย
ก็เอาไปที่สถาบันนิติเวชวิทยาศาสตร์ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะครับผม
นี่คือผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของโรงพยาบาลเนี่ยมารับด้วยตัวเองมารอรับ
แกยืนยันว่าแกจะทำให้อย่างเร็วแต่ครอบครัวก็บอกว่าเขาไม่ต้องการเร็ว

ขอให้ทำอย่างรอบครอบละเอียดที่สุด

เขาบอกต้องการความรอบครอบถูกต้องซึ่งทางพอก็ยืนยันครับว่าทุกอย่างนี่จะเป็นแบบอาชีพเลย

โอกาสจะไม่มีผิดพลาดเพราะว่าจะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลาย
ซึ่งเป็นอาจารย์หมอจากโรงพยาบาลอื่นต่างมาช่วยกันมาช่วยกัน
คือตอนแรกทีมคณะกรรมการมีแค่สามท่านที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ
มีจากโรงพยาบาลจุฬามีจากโรงพยาบาลรามาธิบดี

ทีนี้อะไรที่ติดใจเดี๋ยวเราต้องพูดกันต่อใน
ถัดไปว่าอะไรที่พ่อแม่เขายังติดใจนอกจากเรื่องอวัยวะโอเคละจบแล้วนะฮะ
นำไปตรวจสอบได้ไปอะไรนะเดี๋ยวว่ากัน
ทางผอก็ยืนยันบอกว่าของที่เอาเก็บไว้ของคนอื่นนะ
ก็ไม่เคยที่จะทิ้งคว่าง
เพราะจะเอาไปสวดอภิษฐรรม
หมายความว่าไอ้พวกของที่เขาตัดไว้ตับไตไส้พุงนะ
บางทีเขาวินิจฉัยแล้วบางทีญาติไม่เอากลับ
หรือว่าแขนบางทีส่วนนี้เป็นมะเร็งเขาเอาไปตรวจดู
ของทุกอย่างท่านพลตรีธาราเนี่ยท่านบอกว่า
ไม่มีว่าทุกครั้งก็จะเอาไปสวดอภิษฐรรมไม่มีเอาไปทิ้งทิ้งคว่าง
อันนี้ก็ท่านฝากไว้ว่าให้ ชี้แจงให้ หน่อยว่าชี้แจงให้เข้าใจกัน
สังคมจะได้เข้าใจว่าอันนั้นเป็นประโยชน์ต่อไป
คือพญาธิเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสาเหตุของโรค
เขาก็ต้องหาจากสาเหตุของโรคนี้เพื่อเอาไปพัฒนาทางการแพทย์ต่อไปในอนาคต
แต่สิ่งที่ครอบครัวติดใจคุณมิ้น สาเหตุ
เดี๋ยวเราจะต้องมาต่อว่าแกติดใจอยู่เรื่องอะไรอีกเรื่องหนึ่ง

ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวน ชูวิทย์ตีแสกหน้า คุณมิ้นครับ คือ เราเอาสิ่งที่

มันเป็นสิ่งที่สังคมควรจะทำ
ไม่ใช่มาบอกว่าสมัยก็เหมือนกันแหละ

เออมันแก้ไขครับมันไม่ใช่แก้ตัว
ดังนั้นที่ผู้ใหญ่บางท่านซึ่ง
แหมมันไม่ได้เตรียมทหารแล้วมันเตรียมนายกอะ
แต่ละคนก็เป็นใหญ่เป็นโตกันทั้งนั้นนะครับ
ก็กระทบกระเทือนกับความรู้สึกของครอบครัว
ครอบครัวก็เสียใจ
จะมาบอกว่ารุ่นเขาก็เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้

เด็กคนนี้สู้นะครับผมเอาไดอารี่มาให้ดูเนี่ย
ก็จะเห็นเลยว่าเด็กคนนี้แม้กระทั่งออกกำลังกาย
แม้กระทั่งสามปีที่ต่อสู้เรียนมาไม่ใช่เข้าได้เลยนะครับ
เขาก็ไปฝึกไปเรียกติวอะ
ที่ชนบุรีติวอย่างหนัก
แล้วก็ไปถามที่สถาบันติวก็บอกเด็กคนนี้ก็
เรียบร้อยแข็งแรงดีไม่มีท่าทีว่า

เต็ม หนึ่งพัน เขาได้ เก้าร้อยสี่สิบสี่ คะแนน

เพราะฉะนั้นอย่างนี้มันก็ถือว่าเด็กเขาสู้นะครับ
และการจะไปบอกว่าเขาโดนหนักกว่า
เอาคนที่เต็มใจอย่าง เดียว มันก็ รุ่น เออไม่เตรียมใจไม่ย

หรือว่ารุ่นผมโดนมากกว่านี้เยอะนะ
ซึ่งที่เขาติดใจเนี่ยคุณมิ้นครับ
ท่านผู้ชมครับคือเรื่องซี่โครงซี่ที่

ของน้องเมย์เขาหัก นะฮะเอ่อ อืม
เรื่องนี้ผมก็ได้ถามกับท่านผอนะครับ
พลตรีธาราท่านก็ได้เรียนชี้แจงว่า
อาจจะเป็นไปได้รู้สึกว่าท่านจะไม่ได้ตอบโดยตรง

แต่จริงแล้วปกติโปรโตคอลของแพทย์เนี่ย

คือไอ้เรื่องนี้พอมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ

เดี๋ยวนะวันนั้นที่คุณชุวิตที่เราสาธิตกันเนี่ยอยู่ลิ้นปี่

แต่ที่เขาติดใจที่เขาบอกว่าช่วงเวลานี้

คือจุดสำคัญจุดสำคัญที่ว่าหายไป

เขาติดใจและก็ยังติดใจอยู่ในเรื่องนี้

ช่วงระหว่าง สิบจุดศูนย์ศูนย์ นะฮะ
จนถึงสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์คือภาพมันหายไปเลย
คือภาพตัดมันจะไม่มีเลยแม้แต่เสี้ยวเดียวเลยเหรอ
ชั่วโมงครับคุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับ
ช่วงนี้เมื่อไม่มีเนี่ยนะ
ก็ยังจะพิสูจน์ไม่ได้ว่าเอ๊ะสี่ชั่วโมงเข้าไปไหน อืม
ในระหว่างนี้ผมก็ไม่อยากใช้นะ
จะถูกทำร้ายหรือว่าถูกซ่อมที่บอกว่าเป็นไม้โทหรือเปล่า
ถ้าซ่อมมันไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นไม้โทมันซ้อมเนี่ย
และผมก็มีข่าววงในว่าทางอ่า
ในกองพันธุ์เองเนี่ยก็มีความเข้มงวดและก็คุณใช้
ใช้เด็กปกครองเด็กอะเด็กในอายุสิบหกถึงสิบแปด
ปกครองกันเองคือเป็นช่วงวัยรุ่นเป็นช่วงกำ
แล้วต่างกันก็ไม่ได้เยอะนะจริงอยู่ครับเราต้องเรียนรู้วินัย
แต่การให้วินัยกับเด็กที่เพิ่งเข้าไป
โดยเฉพาะนี่มีสองปีเองนะปีหนึ่งปีสองนะนอกนั้นก็ต้องไปแยกเหล่า
เมื่อปีหนึ่งปีสองก็แสดงว่าปีสองต้องปกครองปีหนึ่งแล้วมัน
ปีนเกลียวกันอยู่หรือเปล่าเพราะว่าแค่สองปี
คือเรื่องนี้คุณชูวิทย์เคยพูดไว้แล้วสำหรับกรณีเรื่องของอายุว่า
เนี่ยมันยังไม่บรรลุนิติภาวะใช่ไหมคะมันต้องยี่สิบถ้าบ้านเรา

เรียนเป็นตำรวจจบมาสิบแปดจับปืนได้แล้วเนี่ย

คือหมายถึงว่าเขาอายุกว่าเกินนี้ไม่ได้จะไปสอบ
ใช่ค่ะไม่ได้สูงสุดเนี่ยได้แค่สิบแปดปี
ก็นั่นแหละครับเมื่อเมื่ออายุขนาดนี้คุณมิ้นครับ
ตอนคุณสิบหก สิบเจ็ดเนี่ยโอ้คุณเรียนประจำเป็นยังไงล่ะ นะฮะคือไม่อยากพูดใช่ไหมเพราะว่าผมผมพูดเองเพราะผมก็เป็นนักเรียนประจำ

แต่ว่าเมื่อมีวินัยมาสวมอยู่เนี่ยก็เข้าใจอยู่

ก็ถ้าถ้าผิดระเบียบก็ต้องเปิดใจ
คำว่าในเตรียมทหารเขาบอกผิดระเบียบเปิดใจหมายความว่าเออทำผิดระเบียบอะไรเรามาคุยกัน
เปิดใจคุยกันนะแต่ถ้าผิดใจกันแล้วเนี่ยมันจะเอาตามระเบียบเลยเที่ยวนี้
คือหมายความว่าผิดใจกันเริ่มไม่ชอบหน้ากันเริ่มทำอะไรแล้วแบบ
พูดง่ายปีนเกลียวห่างกันแค่ปีเดียวอันนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาหรือเปล่า
เพราะว่าในสี่ชั่วโมงเนี่ยหายไปซึ่งทางทหารเนี่ยเขาแจ้งออกมาว่า ทุกเวลามี
แต่สี่ชั่วโมงนี้ไม่มีเหรอว่าแม้กระทั่งว่าเขาล้มเขาจะพาเขาไป
เพราะว่ามันอยู่ในกองแพทย์มีกล้องอยู่หมด
แล้วเขาก็ไม่ได้ให้นักข่าวเข้าไปในโรงเรียนเตรียมทหารด้วยเมื่อวานนี้
ใช่ค่ะคือมันเป็นสี่ชั่วโมงสำคัญเพราะเป็นสี่ชั่วโมงที่เขาชี้แจงว่าน้องเป็นลม
ทีนี้เอาไงทางวันนี้ก็มีการ
เขารับลูกนะเพราะว่านายกเองก็บอกว่าต้องต้องชัดเจน
แล้วก็ต้องชี้แจงครอบครัวให้ชัด เขาทำยังไงคุณมิ้น
ผู้บัญชาการโรงเรียนเตรียมทหารเขาตั้งคณะกรรมการสอบสวนแล้ว
ตั้งเลยนะ ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเลย อ่า
ตั้งคณะกรรมการสอบสวน ใช่ค่ะมีพลอากาศเอก
ชวรัตน์มารุ่งเรืองเป็นรองเสนาธิการทหารเป็นประธานคณะกรรมการ อ่านะฮะ
คือมอบรองเสรองเสทหารเป็นประธานคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง
กรณีน้องเมย์เสียชีวิต
หลังสังคมสื่อโซเชียลกระพือหนักยัน
หากพบรุ่นพี่ซ่อมโหดเกินกว่าเหตุ
ต้องถูกลงโทษตามระเบียบ
ถ้ามันก็ไม่อยากจะพูดนะมันก็เด็กด้วยกันนะนะ
ถ้าถึงเสียชีวิตเราก็ไม่รู้จะทำยังไง

ก็วันนี้ทางท่านพลโทนัตตพลโคศกกองบัญชาการกองทัพไทยกล่าว
ถึงกรณีที่พลเอกทานชัยยันพบฐานสูงสุด

ถึงข้อความการเสียชีวิตของนักเรียนเตรียมทหารพักกระพงศ์นะฮะ
หรือน้องเมย์นักเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่หนึ่ง
ก็ เราหวังว่าการแต่งตั้งนะคงจะได้ข้อเท็จจริง
ไม่ใช่ ตั้งกันไปแล้วหาจุดสรุปไม่ได้
เพราะจะตรวจสอบถึงข้อมูลทางการแพทย์
ได้วิเคราะห์ถึงสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้ง
รวมทั้งตรวจสอบเรื่องการซ่อมของรุ่นพี่ว่าทำเกินกว่าเหตุหรือไม่
เพราะโดยปกติถือเป็นระเบียบปฏิบัติด้วยการข้อห้ามทำอะไรที่เกินกว่าเหตุอยู่แล้ว
ทำความผิดก็ต้องถูกรับโทษตามระเบียบเพราะทางโรงเรียนเตรียมทหาร
เรามีระเบียบที่เคร่งครัดถึงการซ่อมรุ่นน้องของรุ่นพี่
มันรอบครอบนะ ค่ะพลเอกประวิตรเขาเตือนแล้วเขาเตือนแล้วเขาเตือน เขาเตือนนะถ้า
สู้ไม่ไหวก็นะ อ่าเอาทีนี้ ปรากฏว่า คนต่อไปที่ต้องพูดถึงไม่ ก็อย่ามา
ก็แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์นะคะ อดีตผอสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เขาบอกว่า การตายของน้องเมยเนี่ยถือว่าเป็นการตาย

นำมาก่อนหรือว่ามีอาการชี้นำโรคมาก่อนว่าจะเสียชีวิต
แล้วพอเขาตายแบบนี้เนี่ยคุณหมอที่ก็เชี่ยวชาญในเรื่องของการผ่าพิสูจนศพ
หมอบอกเลยว่ามันต้องผ่าสองแบบนะคะ
สองแบบคือต้องชนะสูตรแบบพยาธิวิทยา
ควบคู่ไปกับนิติวิทยา
นิติเวช อ่า อ่า ใช่ค่ะนิติเวชวิทยา ต้องคู่กัน
กระบวนการที่มีการผ่าพิสูจน์น้องเมย์เนี่ยเป็นแบบพยาธิเท่านั้น อย่างเดียวใช่

โดยไม่ได้แจ้งญาติถึงขั้นตอนต่าง
ส่วนการผ่าแบบนิติเวศเป็นการนำชิ้นส่วน
ที่ต้องการผ่าตัดเพื่อหาสาเหตุการตายออกจากร่างกาย
ต้องมีการแจ้งญาติด้วยวาจา
เพราะถือว่าเป็นวัตถุพยานซึ่งวันนี้จริงเนี่ยทาง

ก็คงทำได้เพราะเป็นการตายแบบไม่ธรรมชาติ

ก็ต้องเอาไปตรวจเอาไปดูซิว่าสาเหตุการตายเกิดจากเรื่องอะไร
มีการทำความผิดอะไรเกี่ยวข้องหรือไม่

เรื่องขั้นตอนการชนะสูตรเนี่ยโอเคมันก็เป็นไปตามหลักของพยาธิวิทยาแหละ
แต่หมอเองก็ติดใจสาเหตุเหมือนกัน
ก็ยังระบุว่าขั้นตอนการผ่าพิสูจน์น้องเมย์ตนเองไม่ติดใจ
แต่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตว่าเสียชีวิตที่ใด

ทั้งนี้เชื่อว่าปัญหาดังกล่าวเกิดจากการสื่อสารที่ไม่ตรงกันระหว่างแพทย์ที่ผ่าพิสูจน์กับญาติ
ดังนั้นจึงอยากให้แพทย์ออกมาชี้แจงเพื่อให้สังคมหายคล่องใจ
นี้ผมทันควันมากเลยนะคือหมอก็ชี้แจงนะ

ทั้งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ก็ดีกระทรวงยุติธรรมก็ดี
ทหารก็ดีโรงเรียนเตรียมทหารก็ดี
ถ้าเรื่องนี้จะเป็นการปฏิรูป
ท่านหมอพรทิพย์บอกปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมโดยการ
เสียชีวิตผ่าพิสูจน์ศพเนี่ยจะต้องมีการลงรายละเอียด

เนื่องจากปัจจุบันการผ่าตัดแต่ละที่ยังมีมาตรฐานไม่ เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน

โดยบันทึกถ่ายภาพทุกขั้นตอนเพื่อเก็บเป็นหลักฐาน
และวัตถุพยานอย่างชัดแจงอย่างชัดเจน
เพื่อชี้แจงกับญาติได้ทุกข้อสงสัย
ถึงสาเหตุการตายส่วนการเสียชีวิตในสถานที่ราชการควรยึดหลักสหประชาชาติให้หน่วย
งานกลางเข้ามาร่วมตรวจสอบด้วยคือคุณมิ้นครับ คนเป็นพ่อแม่ต้องเสียใจถูกไหม และถ้าถูกขอโทษนะ อืม

คือเห็นลูกตั้งอกตั้งใจแต่กลายเป็นเหมือนกับว่า
ถ้าลูกไม่สู้ไม่ไหวก็ทีหลังก็อย่าส่งมาสิ

ที่คุณพ่อพูดว่าตีคุณค่าลูกเขาน้อยเกินไปใช่ไหมคะ ใช่ใช่

คำพูดพ่อเขาคือตรงนี้แหละครับ

ก็อย่างที่บอกแล้วครับ
วันนี้ท่านท่านผอสถาบันนี้ก็
ท่านดีมากนะท่านชี้แจงได้ดีนะครับ
ผมอาจจะเอาข้อความมาพูดได้ไม่หมด
แต่คุณพ่อและครอบครัวก็ยอมสงบ

แทนที่จะเออนะให้เข้าใจ
แต่ก็เอาละท่านประยุทธ์ก็มาชี้แจงแล้ว

เราลองไปดูเบรกถัดไปนะ

เพราะว่าถ้ามีการตายแบบผิดธรรมชาติเมื่อไหร่

มีครับกฎหมายระบุไว้ที่มาตราหนึ่งห้าศูนย์ครับ

ผมไม่รวมมือกับ

ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ทีนี้ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะ

ท่านผู้ชมครับมีรายชื่อของทหารที่เสียชีวิตนะฮะ
หว่าง ฝึกนั่นแหละฮะเป็นทหารนะสามสี่ปีที่ผ่านมานะคือ คนนี้ ฝึกเหรอคะ

ก็ต้องพูดนะครับเป็นชีวิตคนนะครับ ครับ ทหารเนี่ยไม่นานข่าวบ่อย
พลทหารที่เสียชีวิตนะฮะ

นะฮะผลการสอบสวนระบุว่าเป็นอุบัติเหตุ
ปีห้าสี่นะฮะพลทหารวิเชียนเผือกสมถูกซ้อมทรมานนะฮะกับพวกรวมสิบคน

ปี๕๗พลทหารสมชายผลการชนะสูตรระบุเสียชีวิต
เพราะติดเชื้อไข้หวัดนกผู้แต่ญาติติดใจ
เพราะก่อนตายผู้ตายระบุว่าถูกทหารสามนาย
ลงโทษด้วยการใช้ปี๊บคลุมศีรษะใช้อาวุธตีที่ศีรษะแผ่นหลังหน้าอก

พอปีห้าแปดเท่านั้นแหละครับเยอะเลยครับ

มันย้อนไปกี่ปีอะคะ

มันสองสามปีนี้เอง ร้อยตรีสนานทองดีเสียชีวิตระหว่างฝึก ปีนี้เองนะคะ
โดยถูกบังคับให้ว่ายน้ำเกินกำลังความสามารถที่ร่างกายจะทนได้
โดยให้ฝึกว่ายน้ำไปกลับภายในสระว่ายน้ำ
โดยไม่มีการหยุดพักหลายสิบรอบเป็นเวลานาน
กุมภาห้าเก้า สิบโทกิติกร
การตายพฤติเหตุพฤติการที่ตายบาดเจ็บที่ศีรษะอย่างรุนแรง

เขาบอกว่าถูกทำร้ายร่างกายอ่า
และก็เมษาห้าเก้าพลทหารทรงธรรม

มิถุนาห้าเก้าสิบโทปัญญาเงินเหรียญ
ถูกสั่งถูกร้อยเอกสั่งทำโทษให้วิ่งรอบสนามกลางแดด
นี่เป็นจำนวนยังไม่จบนะฮะ

นี่เองนะหกศูนย์พลทหาร ยุทธกินันนะบุญเนียม ก็ถูกซ้อมทรมานจน ยุทธกินัน คนนี้ก็เป็นข่าวดังเหมือนกัน
เสียชีวิตนะฮะภายหลังจากถูกสั่งขังคุกทหาร

สาเหตุการเสียชีวิตโดนซ้อมไม่ก็โดนซ่อมหมดเลย

ทีนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมครับ
ในมาตรา๑๕๐ที่เมื่อกี้ผมพูด
ค้างไว้ว่ากรณีจะต้องมีการชนะสูตรพลิกศพ
ให้พนักงานสอบสวนอยู่กับแพทย์ทางนิติเวชศาสตร์
ซึ่งได้รับวุฒิบัตรหนังสืออนุมัตินะฮะ
ชนะสูตรพลิกศพได้โดยเร็ว
พนักงานสอบสวนและแพทย์ดังกล่าวจะบันทึกรายละเอียด
การชนะสูตรพลิกศพโดยทันที
และแพทย์จะทำรายงานแนบท้าย
บันทึกรายละเอียดการชนะสูตรพลิกศพ

รายงานดังกล่าวถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการ

ในกรณีที่ความตายไม่ได้เป็นผลแห่งการกระทำความผิดทางอาญา
พนักงานสอบสวนส่งสำนวนชนะสูตรพลิกศพ
ยังพนักงานอายการเมื่อเสร็จสิ้นการชนะสูตรพลิกศพ
โดยเร็วพนักงานอายการดำเนินการต่อไป
ให้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนแจ้งไปที่ผู้มีหน้าที่ทำการ
ชนสูตรศพทราบและก่อนการชนะสูตรศพ
ให้พนักงานสอบสวนแจ้งให้สามีภรรยา
ก็คือพนักงานสอบสวนมีหน้าที่แล้วนะครับ
ความหมายก็คือพนักงานสอบสวนต้องแจ้งให้สามีภรรยา
บุปการีผู้สืบสำดาน
ผู้แทนโดยชอบทำผู้อนุบาลหรือญาติของผู้ตาย
อย่างน้อยหนึ่งคนทราบเท่าที่จะทำได้

เป็นคนกลางในการประสาน ครับ
ในกรณีความตายเกิดขึ้นด้วยการกระทำของเจ้าพนักงาน
ให้พนักงานอายการและพนักงานฝ่ายปกครอง

ให้พนักงานอายการและพนักงานฝ่ายปกครอง
ตำแหน่งตั้งแต่ระดับประหลัดอำเภอหรือเทียบเท่าแห่งท้องที่นั้น
ศพนั้นเป็นผู้ชนะสูตรศพร่วมกับพนักงานสอบสวนและแพทย์
เมื่อได้มีการชนะสูตรพลิกศพให้พนักงานสอบสวน

เข้าร่วมกับพนักงานสอบสวนทำสำนวนชนสูตรพลิกศพให้เสร็จภายใน สามสิบ วัน นะฮะ
สิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยที่ผมเอามาพูดเนี่ยท่านผู้ชมครับ
เพราะเกิดกรณีแบบนี้
ก็มีตัวอย่างมีตัวอย่างสั้นที่เขาเขียนไว้ว่า
หนึ่งถ้ามีกรณีตายผิดธรรมชาติเมื่อไหร่
คุณมิ้นต้องมีการชนสูตรเสมอ

ตายผิดธรรมชาติเมื่อไหร่การตายผิดธรรมชาติก็คืออะไรครับ
ไม่ได้มีอาการป่วยมาก่อนไม่ได้มีอาการป่วยนำโรค
ไม่ได้มีสาเหตุอะไรที่ดูแล้วมีแนวโน้มว่าจะเสียชีวิต
คืออยู่ เสีย ชีวิตกระทันหันถูกทำร้ายฆ่าตัวตายถูก ทำร้าย

ยกเว้นอย่างเดียวนะคุณมิ้น ตายโดยการประหารชีวิต ค่ะ อ่า
หมายแค่ทราบเพื่อว่าผู้ตายเป็นใครตายที่ไหนตายอย่างไร
มีใครทำให้ตายหรือไม่
ยังไม่ชี้ว่าใครต้องรับผิดชอบไหม

ขั้นตอนนี้คือตายที่ไหนผู้ตายเป็นใคร

หาข้อเท็จจริงของการตายเสียก่อนนี่คือการชนะสูตร
ข้อที่สองกรณีปกติคือหมายความว่าตายโดยปกติ
ชนะสูตรคือพนักงานสอบสวนในท้องที่ที่พบศพร่วมกับแพทย์นิติเวทย์
แพทย์อื่นก็ได้ถ้าหาไม่ได้จริง
คือในทุกท้องที่พระบ้านนอกเนี่ยอาจจะไม่มี
ก็หาเป็นแพทย์อะไรก็ได้นะฮะที่หาไม่ได้ถ้าเกิดหาไม่ได้
โดยเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนต้องแจ้งแพทย์ และแจ้งญาติ
ก็เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนที่ต้องแจ้งแพทย์แจ้งญาติให้มาตรวจนะฮะ
ญาติก็หมายถึงคู่สมรสบุปการีผู้สืบสันดาล
อย่างน้อยหนึ่งคนอันนี้ตามที่เมื่อกี้ผมพูดไป
ข้อที่สามถ้ากรณีการตายเกิดขึ้นจากการกระทำของเจ้าหน้าที่
โดยอ้างว่าปฏิบัติตามหน้าที่นั้นนี้ไม่ว่าเจตนาหรือไม่เจตนาฆ่า
หรือตายในระหว่างการควบคุมของเจ้าพนักงานผู้ชนะสูตรต้องมีสี่ฝ่ายด้วยกันแล้ว
คือมีอายการ มีฝ่ายปกครอง มีพนักงานสอบสวน และมีแพทย์นิติเวช
เช่นเดียวกับพนักงานสอบสวนมีหน้าที่แจ้งทุกฝ่ายรวมทั้งญาตินะฮะ
กรณีนักเรียนเตรียมทหารที่เสียชีวิตก็คือข้อนี้แหละ
ใช่ไหมคะเพราะว่าอยู่ในการควบคุมดูแล

ต้องมีครับต้องมีแน่นอนครับ
เพราะผู้ชนะสูตรต้องมีสี่ฝ่ายตามกฎหมายกำหนด
คือมีอายการพนักงานปกครองพนักงานสอบสวนและแพทย์นิติเวช
กรณีของน้องเมย์เนี่ยจะต้องมีสี่ฝ่ายนี้
และรวมทั้งญาติด้วยตามม๑๕๐วักสามที่เมื่อกี้บอกนะฮะ
ข้อที่ห้าการชนะสูตรการตายตามข้อ
ก็คือที่เมื่อกี้บอกว่าเป็นการตายโดยการกระทำอ่า
เป็นการดูแลของเจ้าพนักงานเนี่ยนะ
ให้เพิ่มขั้นตอนพิเศษเพื่อให้ญาติมั่นใจได้ว่าไม่มีการเข้าข้างกัน
ไม่มีการเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ
ก็คือจะต้องส่งให้สารทำการไต่สวนการตาย

ต้องไปให้สารไต่สวนการตายด้วย
ซึ่งกฎหมายบังคับว่าต้องทำ
ไม่เกี่ยวกับการตายนั้นเกิดจากการกระทำผิดหรือไม่
กล่าวอีกอย่างก็คือให้สารเป็นผู้ชนะสูตรอีกฝ่ายด้วย

ในมาตรา๑๕๐วักห้าเป็นต้นไปวิอาญา

กลาโหมนะฮะ แต่อันนี้นะในกฎหมายนะฮะเนี่ยว่าตามงานตามกฎหมาย ข้อที่ หก การชันสูตร

เพื่อแยกธาตุคำว่าแยกธาตุนี่ก็อย่างที่บอกแล้วครับนะฮะ
เขาบอกว่าการชนะสูตรไม่จำเป็นต้องผ่าศพเพื่อแยกธาตุทุกครั้ง
จะทำก็ต่อเมื่อจำเป็นเท่านั้น
คือชนะสูตรจากภายนอกและวินิจฉัยสาเหตุการตายไม่ได้
อันนี้คนมักเข้าใจผิดว่าต้องผ่าเสมอ
และการมีแพทย์ไม่ค่อยดีบางคนหากินกับเรื่องนี้
เพราะตอบแทนการชนะสูตรแบบไม่ผ่ากับผ่าราคาไม่เท่ากัน
อันนี้เข้าไปพูดถึงตัวหมอ
พรบธรรมนูลทหารไม่ได้บรรยัติเรื่องการชนะสูตรเอาไว้
โดยเฉพาะดังนั้นต้องใช้ปวิอาญาดำเนินการตามขั้นตอนปกติ
จึงจะมาอ้างกันมั่วไม่ได้ว่าเป็นการภายนงภายในหรือวิธีการพิเศษทางทหาร
แต่ถ้าในที่สุดสารได้ไต่สวนการตายและพบว่าการตายเกิดจากการที่มีผู้อื่นทำให้ตาย
เป็นการกระทำความผิดการสอบสวนเพื่อดำเนินคดีอาญาต่อไปต้องกระทำการสองฝ่ายคือ

และถ้าเป็นคดีที่เจ้าพนักงานเป็นผู้กระทำการฆาตกรรมด้วยจะต้องให้อัยการสูงสุดเท่านั้นเป็นผู้สั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องคดีม.
กรณีหากไต่สวนการตายแล้วพบว่ามีทหารด้วยกันทำให้ตายตามกฎหมายให้เป็นคดีในสารทหาร
ดังนั้นผู้สอบคดีอาญากระบวนการในช่วงการทำคดีก็จะเป็นไปตามกฎหมายทหาร
ทางที่จะขึ้นสารอาญาทั่วไปนี่เห็นอยู่ทางเดียวคือต้องมีพลเรือนมาเกี่ยวข้องด้วย
คุณชุวิตถามนิดนึงอย่างนี้อย่างที่เมื่อกี้ระบุไปในมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ ใช่ไหมคะ ใช่ครับ
สี่ที่บอกว่าถ้าตายในการบังคับบัญชาแบบนี้ ถ้าแบบนี้เท่ากับว่าขั้นตอนเนี่ยมันขาดไป ใช่ครับ
เพราะว่าในข้อสี่บอกว่าต้องทำแบบนี้ครอบครัวฟ้องได้ไหมคะ?
คือผมเราก็ไม่ได้อยากจะเป็นคนยุโยงนะอันนี้ผมพูดตามกฎหมายนะฮะ
พูดตามกฎหมายให้เข้าใจว่ากฎหมายมีกำหนดไว้ครับ
ข้อที่คุณมิ้นสงสัยเนี่ยก็คือการกระทำของเจ้าพนักงานซึ่งอ้างว่าปฏิบัติตามหน้าที่
เจตนาหรือไม่เจตนาหรือตายในระหว่างการควบคุมของเจ้าพนักงาน
ผู้ชนะสูตรจะต้องมีสี่ฝ่ายด้วยกันครับอันนี้กฎหมายกำหนดฮะ
และต้องแจ้งมีอายการฝ่ายปกครองสอบสวนแพทย์นิติเวศ
กรณีของนักเรียนทหารที่เสียชีวิตก็คือข้อนี้แหละครับ
และเพิ่มขั้นตอนพิเศษด้วยนะฮะข้อนี้นะฮะ
เพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีการเข้าข้างฝ่ายใดต้องส่งให้สารทำการไต่สวนการตายด้วยครับ
อันนี้ก็ต้องฝากเอาไว้นะฮะเพราะ อันนี้ตามกฎหมายนะครับ
ไม่ใช่มาจากผมเองนะคือจากคุณมิ้นไม่ใช่รายการเรา
อันนี้ว่ากันตาม กฎหมาย เลยครับกฎหมายระบุไว้ชัดเจนฮะ อ้างอิงตามกฎหมาย
ระบุไว้ที่มาตราหนึ่งร้อยห้าสิบวักสามวิอาญาครับ
ก็ต้องดูกฎหมายรู้ฟังกฎหมายเป็นนะเพราะ
อันนี้เราก็มาพูดให้แบบบ้านนะไม่ได้ ข้อมูลลึกอะไรเลยใช่ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดอยู่ในความดูแลของเจ้าพนักงานก็เป็นไปตามข้อนี้แหละครับ

คุณผู้ชมอันนี้คือเราต้องย้ำก่อนนะคะว่า

ใครเป็นทีมครอบครัวใครเป็นทีมของทางโรงเรียน

เพื่อที่ให้คุณผู้ชมได้เข้าใจมากขึ้น
ถึงกระบวนการแล้วก็ข้อกฎหมาย
ที่มันสำคัญมากในคดีนี้ในการที่จะเอามาพูดคุยหรือว่าเจรจากัน
ตอนนี้ก็น่าจะต้องหนึ่งรอผลการชนสูตรจากทางโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เขาบอกว่าใช้เวลาประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ในการตรวจพิสูจน์
รวมถึงอาจจะมีคำชี้แจงออกมาเพิ่มเติมที่อาจจะชัดเจนขึ้น
หรือว่ากระจ่างขึ้นก็ต้องรอดูกันต่อไปด้วย
เพราะว่าอย่างที่บอกคือเราต้องรับฟังทั้งสองฝั่ง
จริงอยู่ตอนนี้ความรู้สึกมันโหมหนัก
เราเห็นใจครอบครัวแต่ข้อมูลเราก็ต้องรับฟังทั้งสองด้าน

อย่าเอาแต่อารมณ์ความรู้สึกเป็นที่ตั้งอย่างเดียวนะคะ